ถูกต้องเลยค่ะร้านนี้นะอยู่ที่ถนนสายบ้านค่ายบ้านบึงจังหวัดระยอง
เขามีเค้กอร่อยหน้าตาน่ารับทานเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณผู้ชม
ยกตัวอย่างเมนูให้ฟังให้ดูให้เห็นกันไปเลย
นี่คุณผู้ชมดูนึกว่าจะเป็นขนมไทยใช่ไหม

โนค่ะเบเกอรี่ค่ะขนมปังอบขนมเค้กต่างมากมาย
ว่าจะเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนใบเตยเค้กช็อกโกแลตเค้กส้มและอีกมากมาย
แต่ที่เด่นสะดุดตาก็คือ การแพ็คเกจจิ้งเขา
เขาห่อด้วยใบตองเห็นเขียวอย่างนี้ไม่ใช่ข้าวต้มมัดนะ

ในเป็นบราวนี่เป็นเค้กอย่างนี้เหรอ?
ใช่ค่ะเพราะเขาใช้ใบตองที่เป็นวัสดุธรรมชาตินี่แหละ
คุณตายเจ้าของร้านเขาก็บอกว่าที่
เห็นว่ามีการนำพลาสติกมาใช้ห่อขนมเยอะมาก
ก็เลยรู้สึกว่าทำยังไงดีอยากจะลดปริมาณขยะพลาสติก

ประกอบกับว่าที่หลังบ้านเนี่ยมีสวนกล้วยอยู่เป็นจำนวนมาก
ก็เลยปิ้งขึ้นมา จ้า
เอาใบตองนั่นแหละค่ะมาห่อเค้กแทนพลาสติก
ปรากฏว่าพอทำออกมาแล้วโอ้โห

ยิ้มแฉ่งหน้าบานทานเข้าไปแล้วมีความสุข
ถูกต้องเลยนะคะลดปริมาณขยะพลาสติก
แล้วก็สร้างเอกลักษณ์ให้กับทางร้านได้อีกด้วยนะคะ
แล้วก็ยังเป็นการใส่ใจสิ่งแวดล้อม
และอีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญแล้วก็เป็นความพิเศษก็คือว่า
เค้กเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมจากใบตองธรรมชาติอีกด้วย
เห็นไหมเป็นไอเดียที่เรียกว่าลงทุนน้อย
แต่ได้ผลมากมายมหาศาลนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านเค้กร้านไหนอยากจะเอาไอเดียนี้ไปใช้
เขาก็บอกเลยนะคุณตายบอกเอาไปใช้เลย

ถือว่าถ้าหลายคนร่วมด้วยช่วยกันก็จะเป็นการดี
จะสามารถช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกได้เป็นจำนวนมาก
หรือใครดูรายการของเราแล้วอยากจะไปพิสูจน์ความอร่อยของเค้ก
หรืออยากจะไปเห็นด้วยตาของตัวเองว่าเออเค้กห่อด้วยใบตองเนี่ยมันเป็นยังไง
อยู่ถนนสายบ้านค่ายบ้านบึงอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
เนี่ยสุดยอดจริงนะไอเดียการรักโลกด้วยแล้วก็เป็นไอเดียในการขาย
ถือว่าได้กำไรหลายต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์
หรือว่าการช่วยสิ่งแวดล้อมช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ
เยี่ยมมากเลย คือปกติเนี่ยเราเคยเห็นในลักษณะบรรจุภัณฑ์ของใบตอง
ก็คือทำเป็นกระทงหรือว่าห่อขนมที่เป็นแบบขนมไทยอย่างที่บอกอะค่ะ
ใส่ไส้อะไรต่างแบบนี้แต่อันนี้เอามาห่อเป็นพวกเบเกอรี่ขนมเค้ก
ดีมากแล้วปกติขนมเค้กเนี่ยเวลาเป็นชิ้นเขาจะต้องมีพลาสติกหุ้ม
เพื่อกันมันเลอะเทอะเปื้อนกันใช่ไหม
แต่อันนี้ใช้ใบตองมาห่อพันรอบก็เป็นไอเดียที่เก๋มาก
นึกไม่ถึงเหมือนกันนะว่าใบตองจะสวยแล้วก็มีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่ามากขนาดนี้
ใช่มีทั้งความสวยดูมีประโยชน์มีคุณค่าอย่างมาก
แต่ขาดคนที่จะมาขอไปนี่แหละ
เห็นเป็นไงเบรกล้อฟรีเลย